เออ แล้วยังไงล่ะตัวเขาหนีไปเนี่ยต้องเอาผิดเจ้าของรถ

มายัง เจอแล้ว คนแถวนี้แหละ
เลย นี่ ยังไม่มี ใครออกจาก บ้านใช่ยังออกจากบ้าน อ๋อนี่ละแสนมา
กันไม่ได้นะเนี่ย ใช่ค่ะแสงมาเข็นรถเดี๋ยวดูนะ แล้วแสงเอาไปเออน้าแสนมาเข็นรถ เออ

พวกหนูยังออกจากบ้านกันไม่ได้มันเลยช้า